เพื่อนบ้านเมายาคลุมคลั่ง

คือก่อนหน้านี้ก็มีปลาหินโยนขวดยิงปืน
แต่ล่าสุดถึงขั้นปาระเบิดเพลิงใส่บ้านจนโอ้โห
ไฟไหม้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
ดูพฤติกรรมผู้ชายคนนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
โยนอะไรเข้าไปที่บ้านหลังเนี้ย

แล้วก็โยนเข้าไปอีกแล้วก็ควันมาเลย
ไฟไหม้เลยนะคะ

ธันวาคมอุบลราชธานี
ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับเจ้าของคลิปนี้ค่ะ
คุณจันทิพย์อายุสามสิบเอ็ดเป็นคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง

บอกว่าผู้ชายคนนี้บ้านตรงกันข้ามกับบ้านเธอเลยนะคะ

โยนก้อนหินใส่บ้านบ้างแหละ
โยนขวดยิงลูกดอกยิงปืน

แต่หนักสุดก็คือภาพที่เห็นนะคะ

แล้วเธอต้องทนอยู่กับเหตุการณ์แบบนี้มาเป็นปี
เพราะผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ปีกว่าแล้ว
เธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มนะคะว่า
เริ่มต้นเนี่ยปลาหินใส่บ้านจนกระจกแตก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

มีปัญหาทะเลาะกับผู้ชายที่ก่อเหตุมาก่อนนะคะก็งงเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้
ทำลงไปเพราะอะไรวันนี้ตำรวจมาแล้วนะคะ
ตำรวจสพศรีเมืองใหม่ไปที่บ้านของผู้ชายที่ก่อเหตุ
ควบคุมตัวไปแล้วค่ะ นำไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดที่โรงพัก
ก็ ไม่ต้องเดาให้ยากสีม่วงแน่ๆเนี่ยปัสสาวะม่วงนะคะ
ก็คือคลุ้มคลั่งยาเสพติด เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ตรวจปัสสาวะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเท่าที่ดูเหมือนยังเมาอยู่เลยเหมือนยังเมายาอยู่เลย
พูดจาไม่รู้เรื่องยอมรับว่าก่อนที่ตำรวจมาจับเสพยาบ้าไปสองเม็ด
รับว่าเป็นคนก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดจริง
แต่เขาอ้างว่าที่ต้องไปก่อเหตุเพราะเพื่อนบ้านไปเขย่าประตูบ้านเขา
มันรบกวนบ้านเขาเขากินข้าวอยู่ไปรบกวนก็เลยต้องตอบโต้
ไม่จริงหรอก ไม่เกี่ยวหรอกบ้านเสียหายเขาบอกเขาไม่รู้จักไม่ได้อะไรเลย จะไปเผาเนี่ยเหรอ
คือหลอนมั่วเนี่ยค่ะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ